ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีสามที่ผ่านมากลางสะพานพุทธกรุงเทพค่ะ

แล้วก็มีเหมือนรถเมย์อยู่ข้างหน้าเขาก็พยายามจะแซง
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งสวนมา

แล้วก็ตามรายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่าคนขี่บิ๊กไบท์
แต่คุณพจน์อานนท์ผู้กำกับออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่นะคะ
ไม่เคยเห็นนี่เป็นภาพจังหวะเหตุการณ์เนี่ยค่ะ คือประสานงากันเลยอะ อ๋อ คือถ้าเป็นช่วงเวลาจริงอะภาพการขี่มันจะเร็วกว่านี้ฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่เขา
แล้วมันก็จะเหมือนกับจะช้าไปสเต็ปหนึ่งนะฮะ แต่มันก็จะเห็นชัดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นณขณะนั้น
ขณะที่รถบิ๊กไบท์นะคะชนประสานงากับรถจักรยานยนต์บนสะพานพุทธ

ตำรวจสนปากคลองศาลก็เข้าตรวจสอบ
รถจักรยานยนต์ชนกันคือแบบกลางสะพานแล้วก็สภาพพังยับอะค่ะ
พบศพนายถิติวัฒน์ธีรภาพหรือชายอายุสิบเก้าปี

แล้วก็ตามร่างกายกระดูกหักหลายแห่งเลย

ทะเบียน หกกไก่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด กรุงเทพ

พลิกคว่ำอยู่สภาพคือพังยับนะคะ
หมวกนิรภัยแบบเต็มใบก็ตกอยู่ด้วยหนึ่งใบ ใกล้ อืม
ใกล้กันพบศพนายธนวัฒน์สุขเจริญคนนี้อายุสิบแปดนะคะ
ทะเบียนลอลิงจอจานลอลิงเจ็ดห้าสามกรุงเทพ
ก็คือเป็นคันที่ประสานงากับบิ๊กไบท์ค่ะ
คือคันนี้นายธนวัฒน์คนขี่เนี่ย
คือกระเด็นไปอยู่ใต้ล้อหน้ารถเมย์สาย แปดสิบสอง สีครีมแดง

ในพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดก็เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนนายปวันเพชรจำนงชาวบ้าน

เห็นบิ๊กไบท์ที่นายถิติวัฒน์ขี่มาเนี่ย

แล้วกลุ่มนี้เขามารวมตัวกันดึกแบบนี้ประจำเลยนะ

จู่นายถิติวัฒน์เนี่ยก็โชว์ยกล้อ
วนไปวนมาบนสะพานสองรอบ

เป็นจังหวะที่เขาขี่แบบค่อนข้างเร็วอะค่ะ
แล้วก็มีรถเมย์ขวางหน้าอยู่ทางเลนซ้าย
ตัวนายถิติวัฒน์ก็เลยต้องหักหลบไปทางขวา
คร่อมเส้นแบ่งช่องจราจรตรงกลางสะพาน
จังหวะนั้นรถคู่กรณีสวนมาเนี่ยค่ะ

แล้วเขากระเด็นไปเข้าล้อรถเมย์พอดี

นายบุญมีอินทรัพย์คนขับรถเมย์สายแปดสิบ

เห็นแล้วว่าขี่แข่งกันมาบนสะพาน

ก็เป็นจังหวะที่อีกคันหนึ่งสวนมาพอดี
เห็นแล้วล่ะแล้วโอ้โหเห็นชัดเลยว่าชนกันอย่างจัง

คืออยู่ใต้ท้องเราก็คือมาทางทางนี้ขึ้นมา จำไม่ได้ตอนนั้น คันไหนคันไหนอะ จำไม่ได้ว่าคันไหนเป็น แต่รู้ว่าสองคันเหินมาเลย อ๋อยกล้อเขายกล้อแข่งกันมา ลอยมาเราก็เลยต้องเบรกไง

ใช่แล้วล้มแขะมาหาผม
คนหลุดไปท้ายผม อืม เขาชน

ด้านรองผู้กำกับการสอบสวนสนปากคลองศาล
พันธุ์ตำรวจโทแดนชัยทูลอ่องก็บอกว่าเดี๋ยวตำรวจ
จะดูกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนสะพานพุธ
แล้วก็นำพยานแวดล้อมทั้งหมดไปสอบสวน
โดยเฉพาะคนขับรถประจำทางสายแปด

นายถิติวัฒน์ธีรภาพหรือชายที่ขี่บิ๊กไบท์ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประกอบธุรกิจซื้อขายบิ๊กไบท์อยู่ใน เฟซบุ๊ก

เป็นที่รักของเพื่อนแล้วก็ชอบขี่บิ๊กไบท์
เฟซบุ๊คส่วนตัวของเขาก็จะมีการโพสต์ภาพ
คลิปโชว์การยกล้ออยู่บ่อย
คือขี่แล้วก็ยกล้อบ่อยอะค่ะ
เพื่อนพอรู้ข่าวว่าเสียชีวิตเนี่ยก็โพสต์ข้อความ
แสดงความอาลัยนี่เป็นภาพเก่าของเขาในเฟซบุ๊กนะคะ
คือเขาก็จะโชว์ลักษณะแบบนี้อยู่เป็นประจำ

แต่ถามว่าการโชว์ยกล้อแบบนี้มันอันตราย
บิ๊กไบท์มันคันใหญ่มันหนักแล้วก็เร็วด้วย
แล้วคงเห็นว่าสักตีสามแถวสะพานพุธเนี่ย
ถนนมันโล่งไม่ค่อยมีรถ
เขาก็บอกว่าได้มีการโพสต์ภาพในอินสตาแกรมด้วยนะคะ
แล้วก็ชี้แจงว่าน้องคนนี้ไม่ใช่นักแสดงหนังหลวงพี่แจ๊ส สี่จี
ถ่ายทำหลวงพี่แจ๊สมาสองภาคก็ยังไม่เคยเห็นหน้า
ก็คือทางพี่พศบอกว่าไม่ใช่นะคะ
ทีนี้ก็มีเพจเรสเกาได้เผยแพร่ภาพ

ที่เขาขี่สวนทางมากับบิ๊กไบท์แล้วก็ถูกชนจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่ชายเป็นคนโพสต์
โพสต์ข้อความว่าน้องชายขี่รถไปส่งแฟน
ขากลับแวะซื้อของแต่สุดท้ายต้องมาจากไป
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับบนสะพานพระพุทธยอดฟ้าเนี่ย
ก็จะเห็นว่ามันมีอยู่๓ช่องจราจร
แน่นอนว่าก็ต้องมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลง
เอาละเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ

แต่แล้วใครผิดใครถูกใครไปอยู่ตรงเลนใครกันแน่
เพราะว่าอยู่คาบเส้นกันพอดีทั้งคู่ด้วยเนี่ยเห็นไหม

ก็มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ใช้
การจราจรบนสะพานพุทธอยู่เป็นประจำนะครับ
นายพยุงศักดิ์คำประสิทธิ์นะครับบอกว่า
ช่องการจราจรบนสะพานพระพุทธยอดฟ้า
มีทั้งหมดสามช่องจราจรนะครับ
แบ่งเป็นสองช่องทางการจราจร
ให้รถวิ่งจากฝั่งพระนคร

ไปฝั่งธนบุรีอันนี้สองช่องนะ
ส่วนอีกหนึ่งช่องทางจราจรนั้น
จะให้สำหรับรถที่วิ่งจากฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนคร
คืนเกิดเหตุเขาเห็น
นายถิติวัฒน์ที่ขี่บิ๊กไบท์
มาจับกลุ่มกับเพื่อนอยู่บนกลางสะพาน
แล้วนายถิติวัฒน์ก็โชว์การขี่บิ๊กไบท์ยกล้ออยู่สามสี่รอบ

โดยมีเพื่อนคอยยืนถ่ายรูปถ่ายคลิป

ขณะที่บิ๊กไบท์ยกล้อครั้งสุดท้ายเนี่ย
นายถิติวัฒน์ขี่จากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรี
นั่นเท่ากับว่าฝั่งนี้คือสองช่องจราจร

แล้วก็เห็นว่านายถิติวัฒน์ขี่ยกล้อบิ๊กไบท์

ก็เปลี่ยนช่องกระทันหันไปยังเลนกลาง
เพราะว่าจะแซงรถเมย์ที่ขับอยู่ข้างหน้า
ซึ่งตอนที่ออกมาเลนกลางเนี่ย
ก็มาประสานงากับรถจักรยานยนต์ของนายธนวัฒน์
ที่ขี่มาจากฝั่งธนบุรี

จนกระเด็นกันไปทั้งคู่คนละทิศคนละทาง

เข้าไปที่ล้อรถเมย์นะฮะ
มาจับกลุ่มกันบิ๊กไบท์จับกลุ่ม

คอยถ่ายวีดีโอหรือถ่ายรูปกันอยู่

ผมก็อย่าวนรถขึ้นมาดู

ชนกันเลยได้ยินเสียงชนเลย

น้องผู้เสียชีวิตนะครับ
น้องบิ๊กไบท์ครับ ยกยกไงยกแบบว่าวิ่งยาวเลยหรือว่า วิ่งระยะทางประมาณ ใช่ครับ ยกล้อ ก็จุดสตาร์ทก็น่าตรงสามสามแยกเลยครับ

สุดของ ของสะพานเนี่ยครับ เลนซ้ายแล้วเขาเลยโยกออกไปมั้งครับแล้วก็น่าจะไป

นั้น เราเห็นว่าเขาโยกออกไปเนี่ยเราเขายังยกล้ออยู่ไหม ลงแล้วลงแล้วก็คือเข้าไปเลนที่สองเลนกลางเลยลงแล้วนะครับ ลงแล้วครับ ใช่ ส่วนน้องคนที่ขี่ มีโวเนี่ยเรา เราพอจะทราบไหมว่าขับมาเลนไหนก็ เลนเขาแหละใช่ไหม มอ ไซค์ น่าจะใช่ครับไม่ ผมว่าไม่หนึ่งก็สองอะไม่งั้นไม่ประสานงานกันได้
เอาเป็นว่าใครจะอยู่เลนส์ไหนใครล้ำใครอะไรอย่างมากก็อยู่ในสำนวนคดี

นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเอายังไงกันดี
เพราะว่าคุณพยุงศักดิ์ที่เขาให้สัมภาษณ์

เขาบอกว่าเขาขายของอยู่แถวนี้นะ

จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งบิ๊กไบท์
มารวมตัวกันมาขี่รถยกล้อ

มาคอยถ่ายคลิปถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย

แต่คราวนี้หนักคือถึงขั้นตายสอง
ทีมข่าวของเราก็ไปที่สอนอปากคลองศาล

รถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ

เตอร์ไซค์ทั้งสองคันเนี่ยโอ้โหพังยับเยินเลย

ภาพจากกล้องวงจรปิดบนสะพานอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ

เพื่อจะได้สรุปสำนวนคดีกันต่อไป